ติเหตุนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการใช้รถใช้ถนน
แล้วก็จักรยานยนต์กับการขับขี่นะครับบนถนนที่มีเลนค่อนข้างเยอะนะครับ
คุณผู้ชมครับตำรวจภูเก็ตนะครับวอนแขวงทางการเพิ่มเลนรอเลี้ยว
หลังเกิดอุบัติเหตุบ่อยที่จุดยูเทิร์นอันตราย
ส่วนที่ฉะเชิงเทรานะครับ วงจรปิดก็จับภาพจักรยานยนต์พุ่งชนรถเก๋งบาดเจ็บกันทั้งสองคนด้วยครับ
ตำบลบางวัว อำเภอบางปะกง
จับภาพขณะที่รถเก๋งจอดชิดซ้ายก่อนที่จะเปิดไฟเลี้ยวกลับรถ
โดยเป็นจังหวะเดียวกันนะครับกับที่รถจักรยานยนต์ที่มีสองสามีภรรยาขับขี่ซ้อนกันมาด้วยความเร็ว ก็ทำให้พุ่งชนข้างรถเต็มแรงแบบนี้แหละฮะ
โอ้โหเราขออนุญาตสโลบางส่วนนะฮะ แล้วก็เห็นทั้งสองคนในกระเด็นลอยข้ามรถเก๋งตกกระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบปฐมพยาบาลก่อนนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์สิบเอ็ด สอบสวนคนขับรถเก๋งให้การอย่างนี้ฮะ
ขณะกำลังเลี้ยวเนี่ยมองไม่เห็นจักรยานยนต์ที่วิ่งมาจึงชนเขาอย่างจัง
โอ้โหอันนี้มันเป็นการเลี้ยวตัดเลนด้วยนะฮะ
ก็ดีที่เคราะห์ดีที่ทั้ง สามีภรรยานะครับได้รับบาดเจ็บนะฮะแต่ว่าไม่ถึงกับชีวิตนะครับ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งโอ้โหแชร์กันเยอะเลยเมื่อวานนี้เป็นอุทาหรณ์ด้วย
เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ต กล้องวงจรปิดของอบตไม้ขาว บันทึกอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกัน
นะฮะทำให้คนขี่จักรยานยนต์เนี่ยกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
ก่อนที่จะมีรถกระบะอีกคัน
พุ่งมาจากเลนปกตินี่แหละฮะแต่ว่าไม่เห็นนะฮะ
ชนจนคนขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยร่างกระเด็นทีเดียว
หน้าโรงเรียนหงหยกบำรุงอุทิศ
ถนนเทพกษัตรีขาออกตำบลไม้ขาวอำเภอถลาง

แต่ว่าสังเกตดูนะฮะคนขับยังอยู่ในมุมไกลนะฮะ

ทีนี้ ผู้ขับขี่คนนี้นะฮะ นี่ก็คนนี้
ก็นี่แหละฮะเดินไปคือคือคิดว่าคงไม่เห็นรถกระบะด้วย

เขาคงอยากจะเดินขึ้นเกาะกลาง
เพื่อจะไปพักอาการบาดเจ็บนะฮะ

กลายเป็นว่ากระบะที่ขับมาจากไกลเนี่ย
ก็เรียกว่าไม่ได้เบรกเลยแหละคุณผู้ชม

ก็ เราเปลี่ยนภาพกันดีไหมคะ?

เอาล่ะก็เป็นอุทาหรณ์นะฮะสอนใจกันไป
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดภูเก็ตนะครับ
สอบถามไปยังพันตำรวจโทวัชรินทร์
จีรติการวิวัฒน์พนักงานสอบสวนชำนาญการพิเศษ
สถานีตำรวจภูธรท่าฉัตรชัย

ผู้บาดเจ็บทั้งสองคนอาการไม่ถึงขั้นสาหัส
คนที่ถูกชนจนร่างลอยกระเด็นสะโพกหัก
ส่วนการดำเนินคดีเป็นไปตามกฎหมายฮะ
แต่อยากขอให้แขวงทางการภูเก็ตช่วยหน่อย
ช่วยมาเพิ่มเลนสำหรับจอดรอเลี้ยวเลี้ยวหรือกลับรถ
เนื่องจากถือว่าเป็นจุดอันตรายเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
เพราะมักจะถูกรถทางตรงวิ่งชนเอานะครับ

จักรยานยนต์ตอนแรกสองคันที่ชนกันเนี่ย
คันที่ออกมาจากมุมขวาสุดเหมือน
ไม่ทันได้ดูทางขวาอีกทีเพราะว่าเลน
คันที่โดนชนเนี่ยเขาวิ่งมาตรงๆอืม นะครับผม ผมดูภาพนี้บ่อยไม่ค่อยบ่อย นะฮะแต่ ว่า บทสรุปยังออกมาว่าอาการไม่สาหัสนักก็ยัง ยังชื่น ใจโล่งอกหน่อยใช่ใช่ ไม่ไหว นะฮะ อ่าโล่ งอก โล่งอก ดีแต่ว่าระมัดระวังกันด้วยย้ำกันอีกครั้งไม่
จะเป็นถนนไหนจะเชี่ยวชาญไม่เชี่ยวชาญ อยู่บนท้องถนนต้องระมัดระวังนะคะเพราะอุบัติเหตุเกิด ขึ้นได้เสมอ เลย ใช่ ช่วงนี้เดินทางกันด้วยนะคะ ครับช่วง เดินทางด้วย